ถ้าพูดถึงโชคลาภและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ผู้คนนิยมไปกราบไหว้ขอโชคลาภกัน
ณตอนนี้คงหนีไม่พ้นไอ้ไข่
ซึ่งตอนนี้เนี่ยครับโด่งดังเป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวาง
จนมีให้เราได้กราบไหว้ไปทั่วประเทศ
จนกลายเป็นเรื่องราวไอ้ไข่ให้โชคนั่นเองล่ะครับ
มาเริ่มกันที่แรกที่วัดหนองทองจังหวัดสุโขทัย
ที่วัดแห่งนี้เนี่ยครับมีชาวบ้านจากทั่วทุกสารทิศเดินทางมากราบไหว้
และขอพรจากกุมารไอ้ไข่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องหน้าที่การงานค้าขายและโชคลาภ
ซึ่งหลังจากที่ขอพรกุมารไอ้ไข่แล้วก็ยังกลับบ้านไม่ได้นะ
เพราะต้องมาตักลูกปิงปองจากหายทองที่วางอยู่ด้านหน้ากุมารไอ้ไข่ซะก่อนล่ะครับ
ส่วนใครกลัวลืมว่าตากปิงปองได้ของดีอะไรมาก็ต้องรีบออกไปหาซื้อลอตเตอรี่เอาไว้แบบนี้
มาต่อกันที่ที่สองที่วัดเนินมะค่าจังหวัดอุทัยธานี
ซึ่งรูปปั้นจำลองไอ้ไข่ของที่วัดเนินมะค่าแห่งนี้เนี่ยครับ
ก็มีเสียงร่ำลือว่ามีชาวบ้านหลายคนได้มาบนบานสารกล่าวจากรูปปั้น
แล้วก็สมหวังในสิ่งที่ตั้งใจไว้หลายรายเลยทีเดียว
จนมีหลายคนนำของมาแก้บนจำนวนมาก
ซึ่งไอ้ไข่ของที่นี่เนี่ยครับก็มีเรื่องเล่าด้วยนะ
เพราะมีพระลูกวัดถูกไอ้ไข่มาเข้าฝันแล้วบอกว่าให้ช่วยถอดเสื้อผ้าออกให้เพราะว่าหนูร้อน
งานนี้เนี่ยทางวัดจึงรีบถอดเสื้อผ้าออกจากตัวไอ้ไข่ให้หมด
แล้วนำไปห้อยไว้ข้างรูปปั้นแทน
ก็ถือเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวแปลกที่เกิดขึ้นที่วัดเนินมะค่าแห่งนี้นี่แหละครับ
ไปต่อกันเลยอย่ารีรออย่ารอรีแม่ที่วัดตะครอลาดจังหวัดนครสวรรค์
บอกเลยว่าชาวบ้านที่นี่เนี่ยพากันมาเยอะมาก
หลังจากเจ้าอาวาสได้ทำพิธีเปิดเนธไอ้ไข่ไปแล้ว
ซึ่งวันที่ทำพิธีเปิดเนธนั้นชาวบ้านที่มาร่วมทำพิธี
เขาไม่ได้กลับไปมือเปล่านะเพราะเขาได้โชคกันด้วย
แม่ทำให้เป็นเสียงร่ำลืนหนาหูของชาวบ้านว่า
ไอ้ไข่ที่วัดตะครอราชเนี่ยให้โชค
จนทำให้มีชาวบ้านทั้งใกล้และไกลเดินทางมาขอโชคลาภอย่างไม่ขาดสาย
จนถึงทุกวันนี้เลยทีเดียวล่ะครับ
ซึ่งทางวัดเองก็ได้จัดเตรียมสถานที่
เพื่อให้ชาวบ้านได้เข้ามากราบไหว้ขอพรไอ้ไข่กันอย่างสะดวก
โดยนำไอ้ไข่มาไว้ที่สาลาหลังเล็กอยู่ใกล้กับสระน้ำของทางวัด
และยังอยู่ใต้ต้นก้าปูใหญ่ที่ให้ร่มเงา
และทำให้อากาศเย็นสบาย
งานนี้เนี่ยชาวบ้านก็เลยพากันมากราบไหว้
จุดทูปขอพรและถวายเงินธนบัตรให้ไอ้ไข่อีกด้วยล่ะครับ
และที่สุดท้ายอยู่ที่เชียงใหม่เจ้า
นั่นก็คือวัดสรรมะเกียงนั่นเองล่ะครับ
บอกเลยว่าที่วัดแห่งนี้เนี่ยมีประชาชนเดินทางมาขอโชคขอลาบกันอย่างหนาแน่น
เพราะที่นี่เนี่ยมีไอ้ไข่อยู่ถึงห้าองค์เลยทีเดียว
โดยไอ้ไข่ตัวหลักก็ยังเป็นไอ้ไข่ที่ตั้งอยู่บนต่อโคนต้นประดูยักษ์
ที่มีประวัติถูกฟ้าผ่ามาถึงสี่ครั้ง
ทำให้เชื่อกันว่าคลังมากเลยล่ะครับ
ดูได้จากกองของเล่นที่มีผู้นำมาถวายและแก้บนจำนวนมาก
แต่ไอ้ไข่ตัวที่อยู่ด้านหน้าและหลังก็ไม่น้อยหน้านะครับ
เพราะมีแผ่นทองคำเปลวติดจนอารามทั้งตัวเลยทีเดียว
และที่เป็นเสียงร่ำเสียงลือก็คือใครที่มากราบไหว้ก็มักจะทำการปิดทองเปลว
ตรงจุดยุทธศาสตร์ของไอ้ไข่เพราะเชื่อกันว่าจะได้โชคได้ลาบนั่นเองล่ะครับ
และนี่ก็คือเรื่องราวของไอ้ไข่ให้โชคจากหลากหลายสถานที่ที่เราได้รวบรวมมาในวันนี้
แต่ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับความเชื่อและความศรัทธารวมไปถึงวิจารณญาณของแต่ละคนด้วยนะครับ